มาดูคดีที่เพชรชบุรีค่ะมีคนร้ายนะคะ
ขับรถไปปาดหน้าพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้หลังจากนั้นค่ะชักปืนออกมา
จ่อยิงพ่อค้าน้ำเต้าหู้เนี่ยตายคารถเลยนะคะ
นี่เป็นรถของคันผู้ก่อเหตุเป็นรถสีชมพูนะคะ
และจะเห็นว่ารถคันของผู้เสียชีวิตอยู่ด้านหลัง
เขาขับมาตรงถนนสายชลประทานแก่งกระจานอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็มาปาดหน้ากันแบบนี้ค่ะรถเก๋งสีชมพูปาดหน้าก่อนนะ
หลังจากนั้นคนขับเดินลงจากรถค่ะใช้อาวุธปืน
มายิงใส่พ่อค้าขายน้ำเต้าหู้ชื่อว่านายจันรธีสุวรรณพันธ์
เสียชีวิตทันทีเลยค่ะเสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ
หลังจากนั้นคนร้ายยังพยายามจะยิงซ้ำนะคะแต่อาวุธปืนเกิดขัดลำกล้องขึ้นมาค่ะ
จากนั้นนะคะนางนัทธนิษฐเพชรน้อยพันรยาของผู้ตาย
ก็ขับรถค่ะออกไปเลยไปพร้อมกับร่างของสามีที่ตอนนั้น
ตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือยังนะคะแต่ไปขอความช่วยเหลือค่ะ
จากชาวบ้านแถวนั้นนะคะ ตำรวจสอบสวนนางนัทธนิต
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะบอกว่าขณะที่ขับรถไปต่อภาษี
โดยมีนายจันระธีสามีก็คือผู้เสียชีวิตนั่งไปด้วย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งสีชมพูค่ะมาปาดหน้าเลย
แล้วก็เห็นว่าคนขับเดินลงมาอ๋อนายประเสริฐรอดดารา
เดินลงมาจากรถค่ะตรงมาหาที่รถเธอ
เธอบอกว่าก็รู้จักนะรู้จักคนที่มาก่อเหตุ
เพราะภรรยาของเขาขายของอยู่ตลาดนัดเดียวกัน
ก็เลยช่วงเวลานั้นไม่คิดว่าจะมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
เห็นไหมคะลงมาจากรถแล้ว ก็เลยลดกระจกลงค่ะ
ถามว่ามีอะไรยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลยค่ะ
ควักปืนออกมายิงสามีของเธอจนเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เพราะผู้ตายเองมีแผงค้าใกล้กับพันรยาของผู้ก่อเหตุ
ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุมักมีอารมณ์หึงหวง
และขู่ภรรยาตัวเองนะถ้าปันใจไปมีชายอื่น
จะฆ่าตายให้หมดเลยตำรวจสพท่ายาง
รวบรวมพยานหลักฐานนะคะขอหมายจับแล้วนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนค่ะ
ทางการข่าวเป็นแบบนี้นะคะบอกว่าผู้ก่อเหตุหลบหนี
มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วตำรวจกำลังติดตามตัวค่ะ